ลงใต้ไปที่สุราษฎร์กันหน่อยครับ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักศึกษาครับ
รถเบรกเสียก็เอาไปซ่อมที่ร้าน
ร้านก็คิดราคามามารู้ราคาตอนที่จะไปเอารถแล้วอะครับหกร้อยเธอบอกโอ้โหหกร้อยเลยเหรอขอห้าร้อยได้ไหมต่อราคาหน่อย ช่างที่ร้านไม่ยอมฮะก็เลยมีปากเสียงกันเธอโมโหมากว่าทำไมคิดราคาแบบนี้ไม่
และจะขอบินใบเสร็จไม่ยอมให้หาว่าเธอกวนประสาทอีก

จากผู้ใช้ ติ๊กต็อก เนี่ยมาโพสต์เอาไว้แล้วมีข้อความบอกว่าซ่อมมอเตอร์ไซค์พาณิชย์จังหวัดช่วยลงตรวจน้องนักศึกษาและประชาชนหน่อยซ่อมรถเสร็จถึงจะมาบอกราคานั่งรออยู่ที่ร้านแท้ๆบอกแค่ว่าเปลี่ยนนู่นนี่นั่ยา
ไม่บอกราคา นี่แค่ หกร้อย เพื่อนฉันโดนไปเป็นหลักพัน ขอบิลก็ไม่ให้บอกขี้เกียจเขียนฝากทุกคนด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์แห่งหนึ่ง

ร้านอยู่ริมถนนซอยพิเศษมอสุราชครับ

และคนนี้ก็คือช่างตั้ม
คนในคลิปที่โตเถียงกับน้องนักศึกษาผู้หญิง
ใส่เสื้อคลุมสีฟ้าแล้วเป็นเจ้าของร้านด้วยครับ
ช่างตั้มบอกว่าเปิดร้านมาเนี่ยเป็นสิบกว่าปีแล้วนะฮะ

และตั้งใจซ่อมรถให้ลูกค้าแบบดีที่สุด

ถ้ามาซ่อมไปออกไปมีปัญหากลับมาเขาดูแลให้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงเที่ยง ยี่สิบห้า สิงหาคือเมื่อวานครับ
น้องนักศึกษาผู้หญิงเนี่ยเอารถมาซ่อม สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า บอกว่าเบรกเสีย
เขาก็เช็คดูแล้วก็บอกว่าน้องจะต้องซ่อมอะไรเปลี่ยนอะไรบ้าง
ยืนยันว่าแจ้งรายการซ่อมล่วงหน้า
คือบอกหมดเลยว่าต้องเปลี่ยนอะไรต้องซ่อมอะไรค่ะ
น้องเขาไม่ได้ถามราคาช่างตั้ม
ตัวช่างตั้มเองก็ยอมรับผมเองก็ไม่ได้บอกราคาน้อง
คือเขาไม่ได้ถามผมก็ไม่ได้บอกด้วย
ผมก็ถอดปั๊มเบรกทั้งด้านหน้าด้านหลังออกมาล้าง
เช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างรถให้อีกรอบ
ล้างรอบหลังนี่ฟรีไม่คิดเงิน

ตอนนั้นที่คุยกันก่อนที่ผมจะลงมือซ่อม
เขายื่นโทรศัพท์ให้คุยกับแฟนเขา
ซึ่งน่าจะมีความรู้เรื่องการซ่อมรถมากกว่า ค่ะ
ช่างตั้มก็บอกว่าผมก็ไล่เลยว่าต้องเปลี่ยนอะไรซ่อมอะไร
แล้วผมก็บอกราคาไปแล้วในโทรศัพท์
แต่แค่ไม่ได้บอกราคากับน้องผู้หญิงคนนี้

สุดท้ายน้องเขามาเอารถฮะค่าซ่อมหกร้อย
น้องเขาขอต่อเหลือห้าร้อยยืนยันว่าไม่ได้

และสุดท้ายก็มีปากเสียงทะเลาะกันแบบในคลิปที่เห็นไปบางช่วงบางตอน

เขาจ่ายเงินนะแล้วก็เอารถกลับไปค่ะ

คราวนี้มาพร้อมเพื่อนก็น่าจะเป็นเสียงผู้หญิงอีกคนหนึ่ง

ลองฟังช่างตั้มเล่าเพิ่มเติมหน่อยครับ
แจ้งซ่อมไปคือเปลี่ยนผ้าเบรก
เปลี่ยนซ่อมปั๊มดิสบนเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันใหม่ทั้งหมด
ครับนะคลิปตามรายการ แล้วเขาก็บอกโอเคค่ะทำเลยทำแต่เบรกหน้า
ครับ แล้วก็ผมก็ถอดถอดอุปกรณ์ทุกอย่างมาล้าง ล้างปั๊มบนถ่ายน้ำมันเบรกออก
แล้วก็ล้างปั๊มล่างให้ด้วยแต่ไม่ได้คิดไปในบินไม่ได้คิดเงินครับ
คือหลังจากคุยเราก็ซ่อมไปเขาก็ไม่ได้โวยวายไม่ได้อะไรใช่ไหม

แล้วทำไมพอมาหลังจากซ่อมเสร็จเนี่ยเขาถึงเอามือ
ก็ไม่เข้าใจนั่นเหมือนในคลิปผมว่าน้องเขา เขาบอกว่าผมไม่บอกราคา
ซ่อมไปไม่บอกราคาทั้งที่ผมบอกก่อนที่จะเปลี่ยนอะไรไปอีก
ทีนี้ครับพอมีคลิปเผยแพร่ออกไปช่างตั้มเนี่ยเขาทักแชทไปบอกให้น้องลบคลิปด้วยนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าไม่ลบค่ะอยากให้ทุกคนได้รู้
และและจะได้ไม่ถูกเหมือนที่ดิฉันเจออีกอะไรแบบนี้นะครับ
ตั้มบอกว่าเอาล่ะเมื่อขอแล้วไม่ลบ
ถ้าอย่างนั้นก็ขอดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วกัน
ทั้งตัวคนที่โพสต์แล้วก็คนที่คอมเมนต์ทุกคน
แจ้งความสพขุนทะเลแล้วนะครับ
เห็นตำรวจอยู่ระหว่างประสานคู่กรณี
ทีมข่าวเราก็อยากจะฟังความอีกด้านนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ติดต่อประสานไปที่น้องผู้หญิงที่อยู่ในเหตุการณ์นี้